เป็นวันที่ ยี่สิบห้า นั่นเองนะคะที่ก้าวกันมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว
ตอนนี้ก็อยู่ที่บางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันนั่นเองนะคะ
ก่อนหน้านี้หลายคนคงจะเรียกพี่ตูนกันว่าร็อกเกอร์ใจบุญ
ตอนนี้ต้องเปลี่ยนเป็นฮีโร่ของชาวบางสะพานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
น่าจะเป็นอีกหนึ่งฉายาใหม่ของพี่ตูนนั่นเองนะคะ
เดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศตลอดวันที่ผ่านมาวันนี้นะคะ
ว่ามีความประทับใจอะไรเกิดขึ้นบ้างจากผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
ท่ามกลางกำลังใจท่วมท้นจากประชาชนสองข้างทาง
รวมไปถึงเพื่อนพร้องในวงการที่ยังคงหมุนเวียน
ร่วมก้าวไปกับร็อกเกอร์ขวัญใจประชาชนในวันนี้
แอบตามอยู่ในแบบอินเตอร์เน็ตในโซเชียลค่ะ
แต่พอได้มาเห็นจริงแล้วมันแบบ
มันเป็นก้อนพลังงานที่แบบที่ดีมากและน่ารักมาก
ทุกคนมารอพี่ตูนแล้วพี่ตูนก็แบบเขามีความมุ่งมั่นจริงใช่
จริงแล้วมาวันนี้คือพวกผมสามคนมาแบบวิ่งเป็นเพื่อนพี่ตูนมากกว่า
อยากให้พี่ตูนเขาไม่รู้ว่าเขายังมีเพื่อนอยู่ให้มีกำลังใจอยู่
ดีใจน้องกับน้องด้วยก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
คือเหมือนเรามาดูมาเชียร์เขาก็มาได้วิ่งสักนิดหน่อยก็ยังดีเลยครับ
พี่ตูนสู้สู้พี่ตูนสู้สู้พี่ตูนสู้สู้พี่ตูนสู้สู้
พี่ตูนสู้ที่ดังกึกกล้องไปทั่วอำเภอบางสะพานพื้นที่สำคัญกับก้าวที่สิบห้าในวันนี้
กลายเป็นเสียงที่กินใจต่อผู้ที่ได้ยิน
ชาวบางสะพานพร้อมใจส่งแรงเชียร์มอบกำลังใจให้ฮีโร่ของพวกเขา
หลังตูนอธิวราก้าวมาเปลี่ยนแปลงความสุข ความหวังของชาวบางสะพานเมื่อปีที่แล้ว
ระยะทางกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรจากกรุงเทพถึงบางสะพาน
ตูนบอดี้แลมใช้ตัวเองเป็นต้นทุนรับบริจาคเงิน
ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อโรงพยาบาลบางสะพาน
เป็นความทรงจำที่สวยงามของผู้ให้และผู้รับ
เส้นชัยในวันนั้นกลายเป็นเส้นทางสู่ก้าวที่ใหญ่กว่าเดิม
ฮีโร่ของพวกเขาก้าวผ่านบางสะพานอีกครั้ง
โครงการเก้าคนละเก้าเพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศ
ชาวบางสะพานทุกคนพร้อมใจแสดงพลังที่ยิ่งใหญ่
บทเพลงก้าวที่ยิ่งใหญ่และการทำให้ร็อกเกอร์ตูน
เห็นว่าคนทุกเพศทุกวัยในบางสะพาน

กิจกรรมต้อนรับตูนบอดี้แลมจากชาวบางสะพานในวันนี้มีความหมายจริงๆนะครับ
พวกเขาเลือกใช้คำว่าก้าวเปลี่ยนชีวิตเป็นข้อความดี
ส่งถึงฮีโร่ชาวบางสะพานในนาทีที่วิ่งผ่านพื้นที่ตรงนี้
แสดงให้เห็นนะครับสื่อให้เห็นว่าการทุ่มเทแรงกายแรงใจของตูนบอดี้แลม
กับปรากฏการณ์เก้าคนละเก้าเพื่อโรงพยาบาลบางสะพานเมื่อปลายปีที่แล้วนั้น
มีความหมายเพียงใดส่งผลให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวบางสะพานที่นี่
เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมากขึ้นเพียงใดครับ
เป็นคนบางสะพานโดยกำเนิด สถานที่แห่งนี้เป็นคนที่คนไม่รู้จัก
แต่พี่ตูนมาปลุกกระแสให้ทุกคนในประเทศไทยได้รู้จักคนได้รับชีวิตที่ดีขึ้น
และก้าวต่อมาของพี่ตูนก็คือทำให้ทุกคนเป็นแรงใจที่จะออกสนับสนุนให้มาออกกำลังกาย
และทำประโยชน์เพื่อสังคมมากขึ้นค่ะก็ขอขอบคุณพี่ตูนมากนะคะ
ที่ทำให้ทุกชีวิตของคนเปลี่ยนเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นค่ะ
ก้าวที่ สิบห้า กว่า เก้าร้อย กิโลเมตรจากเบตงถึงวันนี้ ไม่เพียงแต่จะทำเงินบริจาคได้สูงกว่า สามร้อย ล้านบาท
แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นเหมือนกำไรของการก้าวครั้งนี้ คือความสามัคคีของพี่น้องตลอดเส้นทางสายใต้
รอยยิ้มแห่งความสุขสายตาแห่งความหวังน้ำใจอันเป็นหนึ่งเดียวของประชาชนตลอดสองข้างทาง
ที่ตั้งใจมาร่วมกับโครงการเก้าคนละเก้าในครั้งนี้ ส่งพลังให้ตูนบอดี้สแลมและทีมงานเก้าทุกคน
พร้อมเข้าสู่ก้าวต่อไปเพื่อเส้นชัยที่พวกเขารอคอย
กำลังใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะมันเกินกว่ากว่าเรื่องของของเงินแล้วอะมันเรา
เราได้เห็นว่าทุกคนออกมาให้ความรักให้ความสามัคคีมีน้ำใจแบ่งปันซึ่งกันและกัน
ก็ว่ามันเป็นภาพที่ภาพที่ยิ่งใหญ่มาก